สนับสนุนโดย บี ชัวร์ คิว อาร์ คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้าจากธนาคารกรุงเทพ

บอกว่าอยากจะไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ทั้งไปขึ้นเหนือบ้างก็มีไปอีสานก็น่าสนใจ
ภาคใต้ก็มีคือมีหลากหลายภาคเลยนะคะเพราะว่ารายการของเราเนี่ยรวบรวมเรื่องราวดีๆเด็ดๆทั่วทุกภูมิภาคมาฝากคุณผู้ชม
วันนี้ก็อยากจะถามคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะส่งไลน์มาบอกกันหน่อยว่าสิ้นปีนี้ปีใหม่นี้คุณจะไปฉลองที่ไหนกันบ้าง
หรือว่าอยู่ที่ไหนกันดีหรือว่าใครดูอยู่ต่างจังหวัดแล้วเขาเดินอยู่ที่บ้านก็บอกเรามาก็ได้เช่นเดียวกัน

เที่ยวไปชมจุดชมวิวทะเลหมอกสวยๆมาแบบจัดเต็มสามภาค สามสถานที่เลยนะคะ โอ้โห
บอกเลยว่าคุณเนี่ยขึ้นไปจุดชมวิวทะเลหมอกแล้วเหมือนว่าอยู่บนสวรรค์เลยอะ
เหมือนเรามองเห็นเมฆมองเห็นอะไรที่มันสวยงามอลังการมาก
และที่สำคัญมองเห็นวิวแบบรอบตัว สามร้อยหกสิบ องศาเลย
มีที่จังหวัดไหนบ้างภาคไหนบ้างไปดูกันค่ะ สวยไหมคะคุณ โอ้โหเป็นหมอกหมอกจางๆและควัน ใช่
เป็นหมอกจริงไม่มีควันผสมเลยเริ่มที่ภาคเหนือกันเลยนะคะ
กับจุดชมวิวทะเลหมอกที่เขาบอกว่าเป็นสวรรค์ของภาคเหนือเลย
ภาพมุมสูงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะเป็นจุดชมวิวที่มีชื่อว่า
ภูผาหมอกอยู่ที่บ้านจาโบจังหวัดแม่ฮ่องสอน อ๋อแม่ฮ่องสอน
น้องใบตองเคยไป ดิฉันไปเห็นกับตาตัวเองมาเลยนะ
ภูผาหมอกบ้านจ่าโบเนี่ยนะคะ แต่ว่าใครที่อยากจะ ครับ
อาจจะต้องออกแรงเดินกันนิดนึงแล้วก็ปีนป่ายกันเล็กน้อย
แต่เชื่อว่าถ้าเกิดขึ้นมาถึงบนยอดเขาแบบนี้แล้วเนี่ยคุณมันคุ้มค่ามาก
หายเหนื่อยเลยอะ อากาศก็ดีดีวิวก็สวยสวยนะคะ ครับ โอ้โห
คุณดูนะถ้าเกิดว่าคุณแบบเอากล้องถ่ายรูปหรือว่าโทรศัพท์ขึ้นมา
เก็บภาพเซลฟี่บนยอดเขาที่เหมือนแบบว่ามันโอบล้อมรอบตัวเราอยู่แบบนี้
ครับ คุณคิดดูสิว่ามันจะแบบสวยงามแล้วก็ฟินขนาดไหน
เป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจที่จะจดจำไปตลอดเลยนะ
ใครที่อยู่ภาคเหนือตอนนี้นะคะคุณผู้ชมลองอยากแนะนำเลย
ลองไปพิชิตสายหมอกที่จุดชมวิวทะเลหมอก สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลย
ไปสัมผัสกันได้ที่บ้านภูผาหมอกนะคะ บ้านจาโบอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ที่นี่เขาเรียกภูผาหมอกภูผาหมอกจริงเห็นวิวอลังการแบบนี้
บอกได้คำเดียวว่าใครไม่ไปพลาดแล้ว อืม อย่าให้พลาดนะครับช่วงปีใหม่แบบนี้
ขึ้นเหนือกันไปแล้วนะคุณผู้ชมไปอีสานกันบ้างดีกว่า
อีสานก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยจุดชมวิวสวย สุดยอดเลยเพราะ
อีสานเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจและเราเคยนำเสนอไปแล้วกับหินสามวานจำได้ไหม

โอ้โห ฮิตมากตอนนี้นะครับ ต้องไปเที่ยวกันเลย
ที่บ้านโนนไซทองเป็นศูนย์จัดการกลุ่มป่าสงวนแห่งชาติ
ที่หนึ่งห้าสี่ตำบลโคกล่องอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะฮะ
ที่นี่เขาเรียกสั้นว่าภูสิง มีความ งดงามแบบธรรมชาติครับ อื ม
ไม่ว่าจะเป็นจุดชมวิวที่สำคัญอย่างถ้ำฤาษีและโดยเฉพาะจุดชมวิวหินสามวาน
ก็คือลักษณะเหมือนปลาวานสามตัวนอนเรียงกัน
แต่ผมมองแล้วเหมือนเรือดำน้ำ
ก็เหมือนอยู่แล้วแต่คนจะมองกันไป
ก็ว่ากันไปนะครับที่นี่นะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยจะได้ชมพระอาทิตย์ลอดผ่านสายหมอก
โผล่ขึ้นมาจากฝั่งสปป.ลาว แล้วนอกจากนี้อ๋อ
ยังได้สูตรกลิ่นไอธรรมชาติในยามเช้าแบบฟินด้วย
กลายเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญนะครับที่ห้ามพลาด
แล้วก็ต้องมาเก็บภาพเป็นที่ระลึกเอาไว้
เซลฟี่ลงไอจีก็ดีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ
เอาล่ะสำหรับหินสามวานนี้นะครับทางศูนย์เองเนี่ย
เขาได้จัดเตรียมสถานที่เอาไว้รับรองมีอะไรบ้างเต็นท์ฮะ
บ้าน พักก็มีแล้ว ก็มีเจ้าหน้าที่ไว้คอยอำนวยความสะดวก มีเต็นท์ค่ะ
ให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยก็ต้อง เชื่อฟังเขานะ อ๋อ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะบอกว่าจุดไหนอะไรยังไง
สามารถที่จะไปค้างแรมกลางเต็นท์ได้ในจุดตรงนั้น
บางจุดก็อันตรายเพราะฉะนั้นต้องฟังเจ้าหน้าที่เขานะครับ
เอ้าย้ำกันอีกครั้งครับคุณผู้ชมไปเที่ยวกันได้นะครับ
ที่ภูสิงห์บ้านโนนไซทองศูนย์จัดการกลุ่มป่าสงวนแห่งชาติ
ที่ หนึ่งห้าสี่ ตำบลโคกล่องอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกา
สวยมากจริงจังหวัดบึงกาลเนี่ยนะ
มีจุดชมวิวสวยแบบนี้ให้เราดูด้วยนะ
ใครที่อยู่ภาคอีสานนะคะแนะนำเลยว่าต้องลองไปที่ภูสิงห์แห่งนี้
จะได้มองเห็นวิวสวยถึงข้ามฝั่งไปสปลาวเลยนะ
คนที่เขาไปเที่ยวอีสานช่วงปีใหม่แบบนี้ไปกันเยอะ
ใช่ เพราะฉะนั้นที่นี่ผมว่าน่าจะมีคนไปเที่ยวกันเยอะ
เขาบอกช่วงนี้อากาศเย็นด้วยกำลังดีโอ้โหขึ้นไปแล้วเห็นจุดชมวิวสวย
อากาศเย็นแบบนี้มันฟินมากผ่านไปแล้วใช่ไหมคุณ
เหนือไปแล้วอีสานไปแล้วภาคใต้อ่าคุณเชื่อไหมว่าภาคใต้เนี่ยนะ
คือมันสวยงามมากอลังการมากคุณทายซิว่าอยู่ที่ไหน
ถ้าภาคใต้สุราษฎร์ไหม ไกลกว่านั้น
ไกลกว่านั้นเหรอสตูล ปัตตานี ไกล มันคือสุดเขตแดนสยามของเรา
อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ โอ้โหยะลา
ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ครับ
หลายๆคนเนี่ยนะคะอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะภาคใต้บ้านเราลงไปเนี่ย
ใต้สุดแดนสยามแบบนี้เนี่ยจะมีทะเลหมอกสวยวิวอลังการแบบสามร้อยหกสิบองศา
ให้ชมจริงเหรอ อ้าวคุณดูภาพนี้ นี่คือภาพจริงๆนะ เออมีเหรอ ครับ
ที่เห็นกับตามาเนี่ยคุณที่นี่คือจุดชมวิวทะเลหมอกไอเยเวงนะคะ
ตั้งอยู่ที่เทือกเขาสันกลาคิรีอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง สองพัน ฟุต
โอ้โห เรียกว่าเป็น Unseen Thailand แดนปักใต้เลยนะคุณนะ
แถมมีทะเลหมอกให้ได้ชมทั้งปี นี่ย้ำตรงนี้เลย
ขอเพียงคุณตื่นเช้ามาให้ทันก่อนหกโมงเช้าเท่านั้น
คุณก็จะได้ชมได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นทะเลหมอกสวยหนาแบบนี้
ดูภาพสิเหมือนในหนังเลยอะ เหมือนมันเป็นสำลีอะคุณ
ใช่ไหมมันเป็นปุ๋ยมันหนาโอ้โหมันสวยงามมันอลังการมากเลย
เหมือนเรานอนอยู่บนที่นอนที่มีผ้านวมอะไรอย่างนี้ครับ
ปัจจุบันนะคะจุดชมวิวทะเลหมอกไอเยเวงเนี่ยนะ
มีนักท่องเที่ยวเดินขึ้นมาพิชิตยอดเขากัน
มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยทั้งชาวต่างประเทศเยอะมาก
โดยเฉพาะชาวมาเลเซียนี่ก็เยอะ อ๋อใช่ใช่ติดกันนี่
ถูกต้องแล้วก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้ไปแล้วนะคะ
ส่วนการเดินทางขึ้นไปชมทะเลหมอกแล้วก็จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นของที่นี่
ใช้เวลาไม่นานคุณเดินทางจากตัวเมืองเบตงประมาณสี่สิบนาทีเท่านั้นเอง
แล้วก็สามารถขับรถบนถนนลาดยางขึ้นไปถึงจุดชมวิวได้เลย ง่ายมาก ครับ
ลองไปพิสูจน์ความอลังการของจุดชมวิวทะเลหมอกในเขตป่าอเมซอนเมืองไทย
ที่สุดแสนจะอันซีนกันได้ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา
รับรองนะคุณผู้ชมฟินทั้งอากาศฟินทั้งบรรยากาศ
และฟินทั้งรูปภาพที่ถ่ายออกมาอย่างแน่นอน
จุดชมวิวทะเลหมอกอายเวงดิฉันไปบุกมาแล้วเหมือนกัน
เขาโดนเปรียบเทียบว่าเป็นอเมซอน
อเมซอน ใช่ ถูกต้อง ค่ะ แต่เนี้ยอ๋ออ เมซอนแห่งเมืองไทยเลย อเมซอนนี่จริงๆต้องที่บราซิลนะ อ๋อแต่เมืองไทยก็มี
ก็ได้เห็นจุดชมวิวสวยแบบนี้โอ้โหคุณมันมันสวยมาก
มันสวยกว่าที่คิดแล้วมันก็มีทะเลหมอกให้ชม
ตลอดทั้งปีแล้วอากาศที่เบตงเนี่ยนะ
อากาศดีมาก เอ้าคุณผู้ชมครับได้เห็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะ

ยังเหลืออีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะนำเหนอกัน

เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ช่วงหน้า

ของกินสุดแปลกของปี สองพัน
ที่เรานำเสนอมาตลอดทั้งปีมีอะไรบ้าง

และเดี๋ยวตลอดกินคุณชนะจะพาไปทานอาหารอร่อยด้วยนะ
โอ้ยนี่ร้านนี้ผมไปทานมาแล้ว

เอาเดี๋ยวมาติดตามความสวยและความอร่อยกันในช่วงหน้าครับ